นี่ก็โสดเหมือนกันโสดมายาวนาน

คุณผู้ชมบอกเลยนะคะเรื่องความรักพักไปก่อนตอนนี้เรื่องงานปังมาก
ล่าสุดนะคะมารับบทเป็นแบบว่าจอมคาถาแล้วนะคะ
โอ้มลึกกึกกึยมลึกกึกกึยเพียงแบบนี้เลยค่ะ

กับละครเรื่องใหม่คุณผู้ชมเป็นจอมขมังเวทนะคะ
เสกคาถาปราบเหล่าร้ายในละครเรื่องมือปราบมหาอุดค่ะ
หนุ่มเกรทเล่าให้ฟังนะคะว่าพี่ช่วงนี้ที่เห็นดำแดดไม่ใช่อะไรนะคะ

แล้วเป็นละครบู๊นะคะบู๊ฟิลแบบว่าเหมือนขุนพันธ์น่ะ
ออกไปแบบปราบเหล่าร้ายแบบเสกกระทงกระถาค่ะ
ซึ่งเกรทบอกว่าเป็นประสบการณ์ใหม่จริงๆนะคะแล้วยิ่งเล่นเกรทก็ยิ่งเชื่อว่าคุณไสยแล้วก็ศาสตร์เหล่านี้มันมีอยู่จริง ดังนั้นก่อนถ่าย
ทำนะคะเกรทก็ต้องเนี่ยแหละค่ะยกมือไหว้กล่าวสิ่งศักดิ์สิทธิ์บอกเนี่ยแหละค่ะเราก็ไปฟังเสียงหนุ่มเกรทดีกว่านะคะว่าไปเจอมาหรือเปล่าอะทั้งหมดทั้งมวลจัดไปเลยค่ะ
ตอนนี้ถือว่าเป็นช่วงที่ถ่ายละครแบบหนักมาก

เฮ้ยมันเป็นความเชื่อของคนสมัยโบราณนะคือว่ามัน

เสกพอไม่ต้องสาบ เออเสกพอไม่ต้องสา
สวดมนต์ให้มาแล้วให้พร ได้รับพรมาแล้วเนาะ
นะคะ คนสัมภาษณ์ก็โสด คนถูกสัมภาษณ์ก็โสด
จับคู่จิ้นกันเลยไหมสองคนนี้ กับ จะจิ้นเธอ เฮ้ย
เราก็ชื่อแจ๊กกี้เหมือนกันนะ
นี่แจ๊กกี้บันเทิงไทยรัฐ
ถามแต่แจ๊กกะลีนเดี๋ยวขอโทรไปถามเกรทก่อนแล้วกันนะเขาเอาเปล่า
ถามแม่กุ้งดีกว่า ของขึ้นอยู่ช่วงนี้